มาดูอีกหนึ่งตัวทีนี้เขาเป็นหมาใจเด็ดอะ

เจองูเห่าอยู่ใต้แคร่ที่เจ้าของตัวเองกำลังจะนั่งลงไป
เขาเห่าจนเจ้างูเนี่ยหลบไปอยู่ที่ซอก

แต่จริงเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือเปล่าว่างูมันอันตราย
งูเห่าแล้วมาเจอหมาเห่า
แต่ว่างูก็ไม่ได้เห่าบล็อกใช่ไหม
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่สรุปสุดท้ายก็มาช่วยจับเจ้างูนี้ไปนะคะ
คุณตาเจ้าของเลยเขาบอกว่าอุ้ยหมาแสนรู้มากเลยชื่อเจ้ารักนะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยก็คือเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจนะคะ
ก็ใช้อุปกรณ์จับงูดึงงูเห่าตัวนี้ออกมา
ความยาวห้าเมตรกว่า
ออกมาจากซอกกระเบื้องพื้นบ้านของคุณตาจำรัฐพลาลักษณ์อายุเจ็ดสิบสองปี
ในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนแรกก็ดึงออกมาไม่ได้ก็ต้องใช้ค้อนทุบพื้นกระเบื้อง
เปิดช่องให้กว้างขึ้นแล้วก็เอางูออกมาได้

แต่ก็ปล่อยจุดไกลบ้านคนอื่นหน่อยนะคะ

เดินมากำลังจะนั่งลงที่แคร่ไม้ไผ่ในบ้าน
จู่สุนัขที่เลี้ยงไว้ก็คือเจ้ารักเป็นพันธุ์ไทย

เขาเดินมาด้วยเห็นงูเห่าไปที่ใต้แคร่
แล้วก็วิ่งเข้าไปไล่กัดงูที่ใต้แคร่
ซึ่งคุณตากำลังจะนั่งลงไปจนงูเนี่ย
เลื้อยหนีไปมุดอยู่ใต้ซอกรูกระเบื้องใกล้กับผนัง

ถ้าไม่มีเจ้ารักแล้วคุณตาไปนั่งตรงแคร่เลยนะ
อาจจะถูกงูเห่าฉกได้นะครับ
คุณตาก็เลยมองเข้าไปที่ใต้แคร่

ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยจับงูนะคะ

ขอบใจมากเจ้ารักที่ช่วยชีวิตไหม
ไม่เช่นนั้นอาจจะถูกงูเห่าฉกจนเสียชีวิต

พูดไม่ได้อาจจะทำหน้ายิ้มให้

ผมดูแลคุณตาเองครับ อ่านะครับ ค่ะ